ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูไนท์ทำบุญวันนี้เราเดินทางมาที่ประเทศอินเดียครับ
เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์เปิดเส้นทางใหม่สู่สระมุจลิน
ซึ่งสระมุจลิน ว่ากันว่าในปัจจุบัน
ทั้งสระมุจลินและต้นมุจลินไม่มีให้เห็นแล้ว
มีเพียงแต่สระมุจลินจำลอง
แต่ระยะเวลาต่อมามีความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นว่า
จริงๆแล้วสระมุจลินยังคงมีอยู่
และวันนี้จะเป็นโอกาสอันดีครับ
ที่เราจะได้ไปเปิดเส้นทางแสวงบุญ ที่สระมุจลินแห่งใหม่นี้กันครับ
และแน่นอนตอนนี้อยู่กับต้นบุญที่ทำให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้น

ดรประสิทธิ์วันนี้ได้มาร่วมมูไนท์กับเรา
ที่จริงแล้วคนที่ทำเกี่ยวกับไฟแนนซ์
คนที่ทำเกี่ยวกับการเงินคนที่ทำเกี่ยวกับอยู่กับตัวเลขตลอดเวลา
ทำไมถึงเชื่อเรื่อง พญานาค ได้ทรงตรัส ฉะนั้นวันนี้คณะ ของเรา มีท่าน ดรประสิทธิ์ศรีสุวรรณ จึง ได้มา ประกอบ พิธีนี้ เพื่อ ให้ ความ สงบ ร่มเย็นคือนี่คือธนาคารบุญ ผมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเลยนะครับ ผมก็เหมือนกับว่าใครๆมา นั่งผมก็ได้ ได้ดอกเบี้ยละ เรียกว่าอริยทรัพย์ไฟแนนซ์เนี่ยผมก็ต้องมีมุมนี้ถูกไหมฮะ มุมที่ เรียกว่าสะสมอริยทรัพย์
เป็นคนทันสมัยอยู่แล้วว่าเฮ้ย
ใช่ไหม แล้วก็ไปถามคนที่เป็นทำงานมรดกโลก
ถามพระทุกทั้งในประเทศและต่างประเทศว่า

แล้วก็ได้คำตอบหลาย ๆ คนนะครับ
ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกนี่คือสระมุจลินดั้งเดิม
ของเราที่มี สองพัน กว่าปีแล้ว
และนอกจากจุดหมายปลายทางหลักในการมาอินเดียครั้งนี้
คือการทอดผ้าป่ามหากุศล
ยังมีพิธีการสำคัญสำคัญอีกหนึ่งพิธีการ
นั่นก็คือ การได้ร่วมประกอบพิธีถวายค้ำกิ่งต้นศรีมหาโพธิ์
ซึ่งเชื่อกันว่าการเป็นส่วนหนึ่ง
ในการถวายไม้ค้ำกิ่งต้นศรีมหาโพธิ์ครั้งนี้
จะเป็นการช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อยู่ด้านหลังมาดามแห่งนี้นะฮะ
ต้นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
แต่ก่อนอื่นที่เราเขาจะมีการค้ำต้นโพกันเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก่อนซึ่งเขาเชื่อว่า
ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยคุณไม่สามารถจะมาเข้าร่วมพิธี
ในการค้ำต้นโพไม่ให้ต้นโพเนี่ยหัก
ก็คือต้องเดินเวียนเหมือนเวียนเทียนเนี่ยสามรอบก่อน
ซึ่งตามความเชื่อเอาตรงนะฮะ

เขาบอกชีวิตของตัวเองเนี่ยจะเริ่มตั้งหลักได้

วันนี้อยากจะชวนท่านผู้ชมที่ดูมูไนท์อยู่
เดี๋ยวเรามาร่วมค้ำต้นพระศรีมหาโพไปพร้อมๆกันฮะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สี่
เป็นต้นที่ยังคงยืนต้นอยู่เหนือพระแท่นวัชระอาสน์
หรือโพธิบัลลังก์ที่พุทธคยาในปัจจุบัน
เป็นหนึ่งในสองหน่อที่แตกขึ้นมา
จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามที่ล้มตายไป
และได้ชื่อว่าเป็นต้นโพที่มีความสำคัญ
และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวพุทธ
บ่อวันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าอาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นบุญใหญ่สำหรับแฟนมูไนท์ครับ
วันนี้ ทางคนไทยของพวกเรานะฮะก็จะเริ่มตัดถนน
ตัดถนนเข้ามาเพื่อที่จะมาบ่อมุจรินนะครับ

เราจะบูรณปฏิสังขรณ์บ่อมุจรินณบริเวณนี้

ของพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นบุญใหญ่อีกหนึ่ง
บุญที่ตัวเองได้ทำส่งท้ายปีในวันนี้ฮะ
เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่สตูดิโอฮะ

ก็รู้สึก เป็นเกียรติเป็นศรีแก่แก่แก่ตัวเองมากเลย
เมื่อ พุทธศาสนิกช นจาก ประเทศไทย เชิญคุณ ผู้ใหญ่เข้ามานั่งครับ
มาร่วมกันสร้างให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
มีสภาพที่ สวยงาม เป็นที่ปฏิบัติดูโยมผู้ใหญ่นะครับ
ทำคนมาทำบุญที่นี่มีปีติสุข

ความสุขเนี้ยอยากฝากไปให้คุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะ

เราทำไมจึงจะต้องมาที่อินเดีย
เพราะเราจะไปแสวงบุญ

เมื่อเราเห็นพระพุทธเจ้านี้เป็นบุคคลตัวอย่าง

หลังจากเรานิพพานไปแล้วเนี่ย มีสถานที่สี่แห่งนะ
ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต
สี่แห่งนี้เป็นที่สอนหลักธรรมแล้วสำคัญมาก
หนึ่งการเกิด สองความรู้ที่ตรัสรู้
สามที่ทำงานครั้งแรก คือที่แสดงธรรมจักร
สี่ที่แสดงบทบาทของชีวิตของตนเอง
ก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไป
ที่สี่แห่งนี้อยู่ในชีวิตของคน
สี่อย่างนี้ไง ที่จะต้องบอกว่า
เราต้องมาสังเวชนียสถาน
ที่พระเจ้าทรงตรัสว่ากุลบุตรผู้มีความศรัทธา
ย่อมจะมาที่ทั้งสี่แห่งทั้งชีวิต
ประเทศอย่างนี้แหละ เราจึงควรมาศึกษา
จากภูมิปัญญาที่เข้าถึงง่ายๆของพระพุทธเจ้า
ซึ่งธรรมชาติสอนให้เราดูตั้งแต่ต้นจนจบ

เห็นบอกไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไปขออะไรมาบ้าง

ใต้ต้นโพขอให้นั่งสมาธิได้
แล้วได้ไหม เหมือนกับคุณกิ๊กได้ ปกติอะตัวเองเป็นคนที่นั่งได้ไม่เกินสองนาที
เป็นคนที่ความสมาธิสั้นขอให้มีสติกับ ได้นั่งได้เกือบชั่ว ได้ไหม
แต่สติคงยังไม่มี มี

อย่าลบหลู่อะไรของดีทีเด็ดเจ๋งที่ไหน

พบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ใน

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฮะ